ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับมีคุณพ่อคนหนึ่งนะฮะ
อายุห้าสิบเก้าปีแล้วตอนนี้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลยังไม่ได้สติเลยนะฮะ ค่ะ
เย็บร้อยกว่าเข็มนะครับทั้งถูกแทงถูกฟันรุมเตะรุมต่อย
เพราะว่าต้องการออกไปเคลียร์ปัญหาแทนลูกชายอ่า
ลูกชายเนี่ยมีปัญหาทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นในพื้นที่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ
เขาดาวน์ปีใหม่นี่แหละนะครับอ่าในพื้นที่บ้านโคกกว้างหมู่สิบ
ตะบนโคกงามอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น
คนที่ถูกทำร้ายคือนายอุทิศกมลมูลอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะ

ถูกฟันเข้าที่ศีรษะเป็นแผลยาวหลายแผลเลยนะฮะ
ถูกรุมเตะรุมต่อยนะครับเย็บร้อยกว่าเข็มตามร่างกาย
อาการยังสาหัสนอนหมดสติอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านโคกกว้างนะครับ
ชาวบ้านก็บอกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ

แล้วก็ได้คุยกับลูกชายของคนเจ็บ
ลูกชายชื่อนายชัชวาน
ชื่อเล่นชื่อกิฟต์อายุยี่สิบปี
เขาบอกว่ามูลเหตุทั้งหมด
มันเริ่มจากคืนวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา
วันนั้นมีงานบวชในหมู่บ้าน เจ้าภาพจ้างหมอลำมาแสดงในวัดประจำหมู่บ้าน
เขาก็ไปดูพอหมอลำจบก็สักตีสองเขาก็กลับบ้าน
ระหว่างทางนะครับที่ในกิฟต์เดินกลับบ้านไปเจอ วัยรุ่นในหมู่บ้าน
มีในบุ๋มเข้ามาถามแล้วก็มาต่อยเขาหลายครั้ง
หาว่าเขาเนี่ยไปทำร้ายหลานของในบุ๋มในกิ๊บก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ชกต่อยคืนไป หลังจากนั้นมีนายโจกับในหมู
เป็นเพื่อนของในบุ๋มนะอ่าทั้งหมดก็อายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้า
เข้ามาอีกนะฮะเข้ามาช่วยกันรุมทำร้ายในกิฟต์ใน
กิฟต์ก็เลยวิ่งหนีกลับบ้านแต่ทั้งสามคนก็ยังวิ่งไล่ตามมาอีกนะฮะ
ไล่ตามกิฟต์มาถึงบ้านแล้วบุกเข้าไปทำร้ายในกิฟต์ถึงในบ้าน
เพื่อนบ้านกับผู้ใหญ่บ้านต้องมาห้ามมาเคลียร์กันก็คิดว่าจบไปแล้ว
ตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม แต่ค่ำเมื่อวานนี้ฮะ
คืนเขาดาวน์ปีใหม่ครับ กำลังเลี้ยงฉลองปีใหม่กันอยู่ที่บ้าน
กิฟต์บอกว่ามีเด็กในหมู่บ้านขี่จักรยานยนต์มาที่บ้าน
แล้วบอกว่าบุ๋มโจหมู บอกกิฟต์ให้ออกไปเคลียร์กันหน่อยที่หน้าร้านเกม
ทางญาติพี่น้องพ่อของกิฟต์ก็ไม่ให้ไป
หลังจากผ่านช่วงเขาดาวน์ปีใหม่ไป
เด็กคนเดิมก็ยังมาเรียกอีก บอกกิฟต์ว่า
บุ๋มโจแล้วก็หมูเรียกให้ไปหา
ทำให้นายอุทิศคนเจ็บพ่อของนายกิฟต์ทนไม่ไหวครับ
ุดหงิดมากว่าเออทำไมไม่จบเรื่องสักที
ก็เลยเดินถือท่อนไม้ไปหาทั้งสามคนแทนที่หน้าร้านเกม
บอกลูกชายไม่ต้องไป แต่พอไปถึงโอ้โห
นายอุทิศ โดนนายโจใช้มีดสปาต้าฟันเข้าที่ศีรษะเลยนะฮะ
ร้อยกว่าเข็มนะครับส่วนในบุ๋มกับในหมูก็รุมเตะรุมต่อย
กิฟต์ เห็นท่าไม่ดีเดินตามพ่อไปเนี่ยไปถึงอ้าวพ่อโดนซะแล้วนะครับ
ก็เลยตามญาติพี่น้องให้มาช่วยพ่อพาส่งโรงพยาบาล
เขาบอกว่าเขาเคลียร์กันที่แรกพ่อผมก็เจออยู่ร้านเกม
ไหนคนไหนทำพ่อทำลูกกูเลยแกเลยว่า
นี้เขาเลย ถอยไปเอามีดมีดเขาซ่อนไว้ในถังขยะ ซัมต้า
เอาเลยเดี๋ยวนี้พ่อไม่ว่า
เขาก็ยังไงเขาก็จะเอาผมไม่ตายอยู่แล้วในใจเขาอะ
โอ้ยถ้าผมไปยังไงผมก็เจ็บเดี๋ยวตก

ผมเลยถอยออกมาถ้าผมไม่ถอยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง

แล้วมีใครมาข่มขู่มาอะไรอีกหรือเปล่าคะ
จะให้เด็กอะไรมาสืบมานะครับ
ให้เด็กอะไรขี่รถผ่านมาสืบนี่แหละผมไม่รู้ว่าคนไหน
วันนี้น้องสาวภรรยาของนายอุทิศคนเจ็บ
พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูรอยเลือดตามถนนในหมู่บ้านนะครับ
นี่ฮะยังหยดอยู่เลยครับจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีรถกระบะที่พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ซึ่งจุดที่ถูกทำร้ายเนี่ยห่างจากบ้านแค่ประมาณร้อยเมตรนะครับ
เลือดนี่หยดไปตามทางเลยนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้เธอก็เป็นคนที่เข้าไปห้ามด้วย
แถมยังจะถูกลุกหลงด้วยนะฮะจนชาวบ้านต้องมาช่วยกัน
เพราะว่าทั้งสามคนนั้นเนี่ยโอ้โหโหดเยี่ยมมาก
พอก่อเหตุเสร็จแล้วก็หลบหนีไป ค่ะ

เขาฟันพี่อุทิศพี่ก็เลยแลนมาแลนมาแล้วก็เห็นพี่อายนอนจมเลือดอยู่แลนมาเห็นบางนั้นยางลงมาตีตับตับเตะสามเทียพี่ก็ย่านแล้วเก็บอะไรพี่ก็เลยมาขวบเราไว้ขวบเราไว้คือว่าบ่คิดยังมันก็เลยสิเตะพี่พี่เลยเงยหน้าขึ้นยังสี่ย่ายนี่เพิ่นเลยฮ้อง
ตอนนี้นายอุทิศยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ทางครอบครัวยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
ทั้งสามคนไปแจ้งความกับสพบ้านฝางไว้แล้วนะครับ

แจ้งความทั้งสามคนคือร่วมกันพยายามฆ่าในบุ๋มในโจในหมูวัยรุ่นในหมู่บ้าน
แล้วถ้านายอุทิศพ้นขีดอันตรายออกมาจากโรงพยาบาลได้เนี่ย
ก็ต้องดูด้วยว่าจะสามารถทำมาหากินได้ตามปกติหรือเปล่า
เพราะว่าไอ้สามคนนี้เนี่ยโอ้โหมันใส่เขาไม่ยั้งเลย
ฟันเข้าที่หัวเนี่ยเย็บร้อยกว่าเข็มนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถทำงานได้ตามปกติปกติมีอาชีพขับรถดูดซ่วม ในการหาเลี้ยงครอบครัว
ถ้าทำงานไม่ได้ก็ต้องฟ้องแพ่งต่อนี่ครอบครัวบอกเอาให้ถึงที่สุดเลย

นี่นะฮะ